ตื่นขึ้นมาเรียกความสดใสกันหน่อยนะคะ

แต่ก่อนเข้าห้องน้ำระวังก่อนหน้านี้ระวังงู

ระวังตัวใหม่มาเป็นคู่ด้วยอย่างที่บอกไปนะฮะ
ไม่ได้มาเป็นคู่รักนะมาเป็นคู่อบริกัน
เพราะว่าสาวโรงงานที่ฉะเชิงเซาเข้าห้องน้ำ
ปรากฏว่าเปิดไปเปิดมาเสียงอะไรมันดังอยู่บน

หรือตัวอะไรแต่มันดังเกินไป
นะฮะปรากฏว่าเดี๋ยวไปดูกันเกิดอะไรขึ้นกับห้องน้ำห้องนี้ครับ
เจ้าหน้าที่มาแล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็สงสัย

ไหนฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซานำอุปกรณ์เข้าตรวจสอบ

ภายในตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
หลังรับแจ้งจากพนักงาน
แจ้งว่าพบตะกรวดอยู่ภายในห้องน้ำ

เพราะมีตะกรวดสองตัวทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่
กำลังวิ่งไล่กันอยู่

เจ้าหน้าที่ต้องค่อยใช้เชือกทำเป็นบ่วงคล้องคอ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยโอ้โหไม่ได้จับง่าย
เขาก็ต้องกระโดดหลบเหมือนกัน

แต่ใช้เวลาประมาณห้านาทีเจ้าหน้าที่ก็จับตะกรวดตัวเล็กได้

เชือกช่วยกันคล้องคอและออกแรง

นำไปมัดก่อนที่จะปล่อยคืนธรรมชาติ
มัดปากเขาหน่อยเพราะเขากัดเขาฟาดหางอะไร

แต่ยังไม่หมดเพราะหลังจากจับตะกรวด

ช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยกลับไปจุดเดิมอีก

มีตะกรวดอีกตัวขนาดคุณ

ตกลง มา จากฝ้าเพดานห้องน้ำหญิงไปยัง ไงล่ะนะ

เนื่องจากถูกไฟดูดจนหมดแรง

พนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์จึงรีบตัดไฟ
และช่วยกันจับตะกรวดเอาไว้ได้นะครับ

ตามท่อระบายน้ำก่อนจะ
เขามาเขาไม่ได้มาแบบรักกัน
มาเปิดศึกใส่กันบนฝ้า
พอเปิดศึกปุ๊บนะฮะก็มันสะเทือนเลื่อนลั่นใช่ไหม
ฝ้าก็พังลงมาตะกรวดสองตัวแรกเขาถึงตกลงมา
อีกตัวเขายังอยู่ไงไม่รู้อีกตัวจะไปซ่อนไหน

ตัวใหญ่มากขึ้นไปได้ยังไงสองเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร
โอ้โหรังอย่างดีนะนั่นน่ะนะ
แต่มีคนที่เพื่อนบ้านผมนะฮะแต่ก่อนมีตะกรวดเข้ามาอยู่ในบ้าน

นั่นสิแต่เขาขึ้นไปได้แล้วเขาออกลูกออกหลานเรียบร้อยเลย
บนนั้นไล่จับกันยากมากนะครับ
คือเพื่อนบ้านต้องลื้อหลังคาออกทั้งหมดเลย
เพราะเขาวิ่งเร็วด้วยแล้วเขาก็อยู่กันเงียบเนอะ

จริงไม่ใช่ ตรวจกันด้วยนะคะบ้านใครมีเสียงกุกกักกุกกักบนเพดานนะคะ กุกกักอยู่ข้างบน